คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะเพจดังก็มีการโพสต์เอาไว้นะคะ
มีคุณยายท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วค่ะ

ต้องไปนอนอยู่ที่เพลิงริมถนนขยงขยะเต็มไปหมด
เพราะคุณยายเนี่ยถูกไล่ออกจากห้องเช่า
ก่อนหน้านี้คุณยายไปเช่าห้องอยู่ในตึกแถวอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่ง
แล้วเพื่อนบ้านที่อยู่แถวตึกแถวไปร้องเรียนว่า
เป็นการทำผิดระเบียบเรื่องของบ้านเช่า
เจ้าของตึกแถวเขาเลยอะต้องไม่ให้คนเช่าไงก็ต้องเชิญออก
ยายเลยไม่มีที่อยู่ก็ต้องมาอยู่แบบนี้ดูขยงขยะเต็มไปหมดเลยอะค่ะ
มีคนเขาเห็นแล้วก็เป็นห่วงแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
เดี๋ยวดูคลิปกันนิดนึงค่ะ อันนี้เนี่ยเมื่อก่อนมีคนอยู่นะคะ เป็นคุณป้าแก่แล้วอะค่ะ อายุประมาณ เจ็ดสิบเกือบแปดสิบ แล้วค่ะ ก็โดนข้างบ้านนะคะกลั่นแกล้งรังแกนะคะทำให้คุณป้าเนี่ยไม่มีบ้านอยู่เนี่ยนะคะแล้วป้าเขาต้องมาอยู่ที่นี่ค่ะ น่าสงสารมาก เนี่ยค่ะ เป็นเพิงขยะนะคะค่ะ
ถนน เนี่ยค่ะ นั่งสารอยู่ในนี้คุณย่าหลับ เนี่ยค่ะ นอนอยู่คนเดียว นี่ นี่นะคะ เหตุเกิดก็เพราะว่าข้างบ้านหลังเดียวเลยค่ะ
ที่ทำให้ย่าเนี่ยนะคะคุณยายวัยเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยค่ะ
ต้องมานอนข้างถนน เราเห็นคลิปนี้แล้วเราตรวจสอบให้นะคะ
เราส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ซอยรามคำแหงห้าสิบแปดทับสามค่ะ นางสาวมาลีเพชรภูผาอายุเจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
คุณยายน่าเห็นใจมากนะคะพาทีมข่าวเข้าไปดู

จะเรียกว่าบ้านได้ไหมไม่แน่ใจเพราะว่าเป็นเพลิงพักที่ทำจากขยะค่ะ
ไม่มีผนังไม่มีฝาห้องขยะเต็มเลยนะคะ
เอาผ้าคลุมรถเก่ากระสอบผ้าใบมาคลุมเป็นผนังอะค่ะ
นี่นะคะลักษณะที่คุณยายอยู่ก็มีแค่ไม้ใช้เป็นเตียง
ก็ที่นอนนุ่มอะไรไม่มีกับเขาหรอกค่ะนอนแบบนี้ค่ะ
ขยะที่อยู่รอบเป็นของคุณยายนะคะเพราะคุณยายมีอาชีพเก็บของเก่าขาย
คุณยายบอกว่ามาอยู่ข้างถนนได้สามปีแล้ว ถูกให้ย้ายออกจากห้องเช่า ครับ
ไม่รู้หรอกว่าถูกให้ย้ายออกเพราะอะไร แต่ก็ต้องมาอยู่ตรงนี้เพราะไม่มีที่ไป
ถามว่าลำบากไหมคุณยายบอกว่ายายก็ยังไหวเก็บของเก่าขายยังพอกินพอใช้
แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวัน วันนี้ฝนตกคือน้ำฝนเนี่ยมันไม่เข้าไปในที่อยู่ของคุณยาย
เพราะว่าผ้าคลุมเป็นหลังคาที่มีเนี่ยมาคลุมคลุมเอาไว้มันคลุมหลายชั้น
แต่คุณยายบอกว่า ยายไม่มีที่ไปจริงๆ ไม่ไล่ยายได้ไหมอะยายขออยู่ตรงเนี้ย
ต่อให้อยู่กับขยะยายก็ขออยู่ตรงนี้ค่ะ
ไม่ได้ไม่ร้องเรียนไม่มีใครร้องเรียนยาย นี่ยายยายไม่รู้ ยายแกไม่รู้หรอกที่ที่ที่ไล่ นี่หนังสือนี่หนังสือเขต นี่หนังสือเขตมาเนี่ยผมผมต้องนั่น คือแล้วยาย แล้วยายแล้วยายอยู่นี่ยายยายไม่ลำบากอะ แกไม่รู้หรอก ผมจำเป็น ไม่ลำบากค่ะหากินเป็นมือมือหนึ่ง อยู่สบาย
มาเราต้องรับฟังอย่างนั้นนะลูกแต่เรามีพักพวกตรงนี้ก็
เขาก็ให้ทานมั่งอะไรมั่งอย่างนี้ลูกที่นี่มีขยะขายเก็บขยะขาย
ก็กินก็ไม่อดอยากลูกขอกินมีที่นอนที่กินก็พอแล้ว
ยายขออยู่อยู่ตรงนี้อย่าไปกราบเท้าหัวหน้าเขต
ว่ายายไม่ได้ฟังอะไรเหล้าก็ไม่กินอะไรก็ไม่กินขออาศัยหากินไปวันวันหนึ่ง
ทีนี้ค่ะเจ้าของบ้านเช่าเดิมที่คุณยายเคยอยู่อะค่ะ
นายบวรชนะกิจการชัยอายุเจ็ดสิบห้าปี นายบวรบอกว่าก่อนหน้านี้เห็นคุณยายอยู่ข้างถนน
ก็เลยให้มาเช่าอยู่ที่บ้านตัวเองที่เป็นอาคารพาณิชย์ก็คิดค่าเช่าไม่เท่าไหร่หรอก
ครับ แต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็เหมือนกับมีเรื่องร้องเรียนอะ
คนข้างบ้านมาร้องเรียนนะคะเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ
เจ้าของบ้านเดิมที่เคยให้คุณยายเช่าอะค่ะ
ก็นี่ไงหนังสือเขาเขียนมาเนี่ยแล้วผมทำยังไงล่ะ
ผมถูกกฎหมายนั่นอยู่ ผมจะไปฝ่าฝืนกฎหมายได้ไง
ก็ไม่ได้ในเมื่อผมไม่ได้ไม่ได้ขึ้นทะเบียน
แต่หลังจากนั้นที่มีหนังสือมาผมไปขอขึ้นทะเบียน
เขตบอกขึ้นไม่ได้ คือเราโดนข้างบ้านร้องเรียน
ใช่ครับเขาร้องเรียนทุกบ้านเลยในซอยนี้โดนเกือบหมดแหละ
ผมก็สงสารผมผมทำยังไงได้ผมถูกกฎหมายนั่นอยู่นะ
ใช่ไหมฮะถ้าเป็นคุณคุณอย่างนี้แล้ว
ผมขึ้นศาลนะผมผมรอลงอาญาผมยังทำเลย
เพราะสารกำชับแล้วว่าอย่าผิดซ้ำ นะฮะ
ในเมื่อไม่ผิดซ้ำแล้วผมจะทำได้ไงผมต้องให้ทุกคนออกหมดแบบนี้
บางคนก็ร้องไห้เลยนะที่ผมต้องบอกจำเป็นแล้ว
เพราะว่าผมไม่รู้จะทำยังไงเพราะเรากฎหมายมันมันเราต้องเคารพกฎหมาย
สารต้องเคารพศาลใช่ไหมเพราะนั่นไปก็ก็นี่แหละฮะ
มันเป็นความทุกข์ของคนยากคนจนที่หาเช้ากินค่ำ
ข้างบ้านร้องเรียนว่าเป็นความผิดตามพรบบ้านเช่า
เพราะว่าตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์เนี่ยปล่อยเช่าโดยไม่ได้ขออนุญาต
เจ้าของบ้านเช่าก็เลยต้องให้คุณยายออกไป
แล้วเจ้าของบ้านเช่าเขาโดนปรับด้วยทีนี้จะให้คุณยายกลับมาเช่าอยู่ต่อก็ไม่ได้แล้ว
คือปรับหมื่นหนึ่งแล้วจำคุกหนึ่งเดือนแต่ให้รอลงอาญาหนึ่งปีเขาก็ไม่กล้า
ทีนี้ค่ะคนที่ร้องเรียนเนี่ยค่ะทีมข่าวของเราก็พยายามไปคุย
แต่ว่าเจ้าตัวเก็บตัวอยู่ในบ้านนะคะนี่ค่ะ
ทีนี้ค่ะทางคนที่อยู่ในอาคารพาณิชย์แถวนั้นเขาก็ไป ร้องเรียนที่สำนักงานเขตบางกะปินะคะ
เหมือนที่คุณตาเมื่อสักครู่นี้บอกว่าเขาร้องเรียนตั้งหลายหลังอะค่ะ
คือเขาก็ไปร้องเรียนกับผู้มนวยการเขตเขาบอกว่าเขาได้รับผลกระทบ
เพราะว่าคนคนนี้ร้องเรียนไปหมดเลยใครทำอะไรร้องเรียนหมดเลย
คนขี่รถจักรยานยนต์มาส่งอาหารยังไปร้องเรียนเขาเลยว่าเสียงดัง
อาบน้ำก็ไปร้องเรียนว่าอาบน้ำเสียงดัง คนแถวนั้นเขาบอกเขาเดือดร้อนนะคะอืม
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวลองดูนะคะว่าเขาเดือดร้อนแล้วโดนร้องเรียนกันยังไงบ้างเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ เขาเอาอะไร
คะ เหมือนโรคจิตอะเคาะกำแพง เคาะเอาอะไรก็ไม่รู้เคาะเอาอะไรคะ เป็นไร ออกมาคุยคุณก็ไม่ออกมาคุยแล้วคือคุณอะไรของคุณเนี่ยมาเคาะกำแพง เคาะเอาอะไร ตอนนี้เวลา สองทุ่มกว่าแล้ว ลงไปข้างล่างดิ
นี่ค่ะคลิปนี้ค่ะก็คือเพื่อนบ้านคนที่ชอบร้องเรียนนะคะ
วันดีคืนดีบางทีก็เคาะบ้านแบบเนี้ยเคาะบ้านข้างข้างอะ อ้าว
เขาก็งงว่าเคาะทำไมก็ตามคลิปเลย

นั่นน่ะสิคะคนที่พักอาศัยก็เลยบอกว่า ทนไม่ ไหวแล้ว ออกมา คุย ก็ไม่ออก
ก็เลยรวมตัวกันไปร้องเรียนกับทางเขตหน่อยดีกว่า
เพราะว่าอยากจะให้คนคนนี้ที่อยู่ในพื้นที่ที่ชอบร้องเรียนไปซะทุกเรื่องเนี่ย
เจรจาหาทางออกร่วมกันดีไหม
เพราะว่ายังไงก็เป็นเพื่อนบ้านกันก็ต้องอยู่ด้วยกันไปอีกนาน ข้างบ้านนะคะทุบกำแพงอะค่ะทุบกำแพงเสียงดังอะค่ะก็คือไม่ได้แค่บ้านหนูหลังเดียวคือชาวบ้านโดนทั้งซอยรวมไปถึงคุณย่าด้วยค่ะที่โดนแบบว่าให้ออกไปอยู่ข้างๆบ้านอะไรอย่างเงี้ยแกไม่มีที่อยู่น่าสงสารค่ะ ที่ผมอยู่มาเดือนกว่าผมโดนทุกวัน
ทุบแปดโมงเช้าตีสองตีสามสี่ทุ่มคุณไม่ได้ทุบทั้งวันก็จริงแต่ว่าคุณมาตลอดเลยแล้วก็ทุกวันที่คุณทุบคุณประกาศด่าเขานู่นนี่นั่น
อยากเจรจากับเขาอะค่ะแต่เขาไม่เคยออกมาเจรจาหรือว่าออกมาพูดคุยกับชาวบ้าน

เขาก็จะอ้างว่าชาวบ้านรังแก่เขาอะไรอย่างนี้
ที่เขาเป็นคนแบบว่ามาร้องมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทางผอเขตบางกะปิก็บอกว่ารับเรื่องเอาไว้แล้วนะคะ
เดี๋ยวจะทำหนังสือแจ้งเตือนไปให้บุคคลคนนี้ที่ชอบร้องเรียน

แล้วก็อยากจะเรียกให้มาเจรจามาคุยกัน
เคยไปคุยด้วยสองรอบก็ยังไม่ทันได้แบบเจรจากันในส่วนของเพื่อนบ้านด้วยกันนะคะ

นะคะเพื่อนบ้านบอกงงจริงจริง